คุณผู้ชมคะเช้าวันนี้ประสบกนิกรจากทั่วทุกสารทิศนะคะ
ยังคงเดินทางไปเพื่อตั้งใจจะกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าบางคนไปกันตั้งแต่ตีสี่เลยนะคะ

จากคุณพัชรวรินพัชรปภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากท้องสนามหลวงค่ะ
ประสบกรณิกรทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด
ทยอยเดินทางมายังท้องสนามหลวง
เพื่อเข้าแถวกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ไปแล้วกว่า ห้า ชั่วโมงหลังเจ้าหน้าที่เปิดประตูให้เหล่าประสบกนิกร
เข้าแถวเพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทในพระบรมมหาราชวัง

ว่าเช้านี้ส่วนใหญ่เป็นประสบกรณิกรที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดค่ะ
โดยเฉพาะนางสมพรนำพาอายุ แปดสิบห้า ปี
ที่เดินทางมาจากจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งมาถึงท้องสนามหลวงในเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมา
และรอกระทั่งเวลาสี่นาฬิกา
จึงเข้าไปต่อแถวเพื่อเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ซึ่งนางสมพรเป็นประสบกรณิกรคนที่สามของวันนี้
ที่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
นางสมพรบอกว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมา
นางสมพรได้น้อมนำพระราชดำรัฐความพอเพียงของในหลวงราชการที่เก้า

ทำให้นางสมพรไม่มีหนี้สินและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
และแม้ว่าจะยังคงเสียใจนะคะ
แต่ก็รู้สึกปราบปลื้มใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิต
ได้มีโอกาสเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ โอ้ขนลุกลูกอะ ดีใจมากเลยลูก ดีใจอย่างมากเลยลูกมีบุญมีบุญวาสนาลูก เราไม่มีพอแล้วลูกหลา พอเชียแล้ว พอได้
หลวงเนี่ยถึงมีอยู่มีกินไม่มีหนี้ไม่มีสินลูกล่ะ
แค่ลึงหนึ่งก็ไม่มีหนี้เขามีบ้านหลังเล็กอยู่พออยู่ได้

ปีหนึ่งก็ได้หลายตังค์ถ้าได้สักพันสองพันนี่
ก็เอาไปไว้พันหนึ่งดึงไว้พันหนึ่ง
เช่นเดียวกับนางสมจิตเสนาพันธ์ที่ตั้งใจเดินทางมาจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
พร้อมเล่าว่าแม้ว่าจะใช้เวลารอถวายบังคมพระบรมศพนานหลายชั่วโมง
แต่ก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใดค่ะ
เพราะว่ามุ่งมั่นตั้งใจที่จะมาแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ไม่มีอะไรเลยลูกมีแต่ความรู้สึก ที่จะเข้าไป ถวายศักระ
มีแต่ความทุกอย่างไม่รู้สึกว่าใช้เวลาไม่รู้สึกอะไรแม้แต่อย่างเดียวลูกค้า
รู้สึกว่าได้รับความได้รับการอำนวยความสะดวกอย่างดี
เดินทางมาเดินทางมาลื่นไหลตลอดตั้งแต่ที่โน่นจนกระทั่งเดินวนอยู่ในที่นี่

อะไรเลยค่ะจนถึงบัตรนี้
ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้ทำหน้าที่อย่างเคร่งครัดตรวจตราเรื่องความปลอดภัย
และมีการคัดกรองประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ก่อนเดินทางเข้ามาในบริเวณท้องสนามหลวง
ทั้งการตรวจอาวุธ บัตรประชาชนและพาสปอร์ตค่ะ ค่ะ
และสำหรับบรรยากาศโดยรอบท้องสนามหลวง
ขณะนี้นะคะก็เนืองแน่นไปด้วยประสบกรณิกรค่ะที่ทยอยเดินทางเข้ามา
กราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
และขณะเดียวกันนะคะวันนี้ค่ะกระทรวงวัฒนธรรม
ก็จะแจกหนังสือสำคัญของในหลวงรัชกาลที่เก้าแก่ประชาชนนะคะ
ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
แล้วก็จะแจกสี่รอบด้วยกันค่ะ
เริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา สิบสอง สิบห้า และ สิบแปดนาฬิกาค่ะ
พัชรวรินทร์พัชรปภานันข่าวแถวรัฐทีวี